ซ่าซิ่งไล่ฟันรถพ่อลูกรีบหนีตาย
โอ้โห มันเกิดขึ้นแบบนี้เหรอ
กลางวันแสกทำกันแบบนี้เลยเหรอ

เหมือนที่อ้างกันโดยทั่วไปของคนมีเรื่องกัน
จะอ้างว่ายังไงเดี๋ยวไปดูตอนไล่ตอนล่ากันก่อน
เรา แล้วดู สิแบบ ถือมีดมาไล่ฟันแบบเนี้ ย อ๋อมือซ้ายอะนั่น มีด ยาวอย่างงี้
มีดยาวอย่างนี้คุณผู้ชม เออนี่คือไอ้ถนนวนๆแล้วจะเข้าเซ็นทรัล
เวสเกตอะ เออนั่นแหละนั่นแหละ อ๋อ พี่ละกลางวันแสกๆมาก่อเหตุแบบนี้อะ โอ้โหแล้วนั่นมีนักเรียนนะนักเรียนผู้หญิงนะ เออนั่นแหละครับ ใช่ชุดนักเรียนเลยอะมปลายนะนั่น

นักเรียนหญิงเนี่ยนะครับ หนีไป ให้ได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนกาญจนาภิเษก หนีไปให้พ้นใช่ไหม
มุ่งหน้าเซ็นทันเวสเกจนะครับช่วงเย็นยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
พลเมืองดีเจ้าของคลิปนะครับส่งคลิปกล้องหน้ารถไปให้ทีมข่าวเพิ่มเติม
นะก็เห็นพฤติการของวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วก็เล่าบอกว่า
ระหว่างเขาขับรถมาเห็นมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายขี่แซงขึ้นมาทางซ้ายมือ
นะครับแต่ผู้เสียหายเร่งเครื่องหนีไปได้คนร้ายมันไม่ลดไม่ละ
ตามไปติดติดพลเมืองดีก็ตามไปพี่เขาก็ตามไป
กดแตรเสียงดังปีนปีนปีนปีนแบบเนี้ย
จะให้คนร้ายตกใจพยายามเหยียบเบรกแรงนะครับ
คือจะให้เสียงเสียงมันดังพี่เขาว่านะนะครับ
เมื่อคนร้ายเห็นนะว่าจะชนนะก็รีบเก็บมีด
นะครับแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป

ตำรวจสพบังใหญ่วัยทายาท
ติดตามตัวมาแล้วผู้ชายสองคนนะครับ
ขี่รถไล่ตามนักเรียนผู้หญิงเนี่ยมาสอบปากคำ
คนโอ้สิบห้า

บอกนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาถึงแล้วมาถึงแล้ว

เจอปั๊บก็จำได้ว่าเคยมีปัญหากันมาก่อน

ขี่รถขนาดนั้นจำได้เลยเหรอวะ

ทั้งคนขี่เขายกนิ้วกลางใส่ผมครับพี่ดอม

ขี่รถเพื่อไปจะถามว่ายกนิ้วกลางทำไม

คิดว่าเป็นการจี้ชิงมอเตอร์ไซค์อยู่

ยังเข้าใจความสัมพันธ์ว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์กับน้องนักเรียนเป็นพ่อลูกกันอยู่

แล้วพี่ดอมกับพี่น้ำแข็งต้องเข้าใจคุณผู้ชมต้องเข้าใจไอ้เด็กคนนี้ที่มาอธิบายนะ

อันนี้มีดที่ผมถือเอาไปเนี่ย

มันเป็นมีดพระหัวตัดมากกว่าแบบนี้เขาไม่ได้เรียกสปาต้า

นี่ครับตำรวจแจ้งข้อหานะครับพกพามีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะนะโดยไม่มีเหตุอันควรดำเนินคดีต่อไปครับ